ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ชัยภูมิค่ะผู้ชายคนหนึ่งโพสต์คลิปนะคะ
เป็นโจรอายุน้อยคุณผู้ชมค่ะ น้อยแค่ไหนฮะ
นะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด
สิงหาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมดูในดูในดูในดูในภาพ นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดโอ้เด็กน้อย
ตอนเที่ยงคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นเด็กผู้ชายสองคน
อายุสิบสองคนหนึ่งสิบสามคนหนึ่งย่องเข้ามานะคะที่บ้านโคกแพงพวย
อำเภอจตุรัสที่ชัยภูมิร้านนี้เขาเปิดเป็นร้านขายของชำ ครับ
ปีนหน้าต่างเข้ามาขโมยเงินนะคะได้เงินสดไปพันห้า
แล้วก็เอาเหล้าไปเอาบุหรี่ไปเ อาขนมกับน้ำไปด้วย อืม
เนี่ยค่ะคุณพลเนี่ยเป็นเจ้าของคลิปนี้บอกโอ้โหที่ผ่านมา
ของที่ร้านมันหายบ่อยก็ไม่ได้เอกใจอะไร
จนกระทั่งวันนั้นเนี่ยเด็กสองคนเข้ามาขโมยของถึงในบ้าน
ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูนะคะคุณพลบอกอีกด้วยว่า
วันที่เกิดเหตุเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยมาทำแบบนี้
สองครั้งในคืนเดียวครั้งหนึ่งเนี่ยมาตอนเที่ยงคืน
แล้วตีสองกลับมาอีกครั้งหนึ่งโอ้เด็กสองคนค่ะ
สิบสองคนหนึ่งสิบสามคนหนึ่งนะคะวันนี้ค่ะนะคะ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยผู้ใหญ่บ้านก็ประสานกับตำรวจไปที่บ้านของเด็กทั้งสองคนแล้ว
ก็คือเขาในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าใครเป็นใครนะ
เป็นเด็กแถวบ้านเขาก็จะรู้จักหน้าค่าตากันนะคะ
เด็กที่ก่อเหตุคืนเงินที่ขโมยไปทั้งหมดส่วนของอย่างอื่นที่ขโมยไปเนี่ย
คุณพลบอกไม่ติดใจจะเอาคืนหรอกเพราะว่าก็บ้านของเด็กก็ไม่ค่อยจะมีเงิน
แต่ก็ได้ย้ำกับผู้ปกครองบอกว่าให้ดูแลลูกหลานให้ดีอย่าให้ทำแบบนี้อีก
เพราะเท่าที่ทราบที่ผ่านมาเด็กสองคนนี้ก็ทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้งค่ะ
ครับ โอ้ริตั้งแต่อายุเท่า นี้นะหลานเอ้ยนะเนี่ยค่ะ อืม ค่ะ